เพราะว่าควายหายคุณควายหายออกจากคอกเลยนะฮะ
แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพของโจรรายนี้ได้เลย
ส่วนควายที่หายไปมีสามตัวตัวแม่พันธุ์หนึ่งตัว
ตัวลูกน้อยมันอีกสองตัวนี่ฮะเข้ามาคนเดียวแบบนี้
คนร้ายเป็นผู้ชายอายุน่าจะประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีนะฮะ
ย่องเข้ามาเปิดคอกแล้วก็จูงควายสามตัวสายพันธุ์เพชรอุดร
มูลค่ารวมของสามตัวนี้คุณเพราะมีแม่พันธุ์ด้วยหนึ่งนะ
แล้วก็ลูกที่เกิดจากแม่พันธุ์ดีเนี่ยนะฮะ

และเอาออกไปจากฟาร์มในพื้นที่ที่บ้านท่าช้างคล้องที่อำเภอผาขาวจังหวัดเลย

เสียดายสิ เออนี่ควาย ครับ จูงเงินล้านออกไปเลย เวลาไม่นานด้วยใช่ไหมคะ

ตัวแม่ชื่อปิ่นทองอายุแปดปีสวยมาก สวยจริงอะ
ตัวที่สองชื่อดาวประกายอายุหนึ่งปี
ส่วนตัวสุดท้ายชื่อหนึ่งดาวสยามอายุสองเดือนเท่านั้นเอง

มีการตั้งรางวัลให้สูงถึงหนึ่งแสนบาท
เผื่อใครแจ้งเบาะแสจนสามารถนำควายกลับมาคืนที่ฟาร์มได้
ซึ่งนายเด่นชัยวันทองสุกเจ้าของฟาร์มเด่นเนี่ยฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเกือบเที่ยงคืนของวันที่ห้ามีนาคมนะครับ
ตอนนั้นผมก็นอนพักผ่อนอยู่

เข้ามาขโมยควายแม่พันธุ์และลูกอีกสองตัว

คนร้ายใช้เวลาก่อเหตุย่องมาแบบนี้
มาปล่อยมาเปิดคอกแบบนี้ สามสิบ นาที

ผมก็ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพผาขาว

เจ้าหน้าที่ตำรวจโทรกริ้งกร้างมาบอกผมว่า
ชุดสืบสวนของสพทัพทันจังหวัดอุทัยธานีนะคุณนะ
สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้หนึ่งคน
พร้อมกับลูกควายนี่เจ้าดาวประกายอายุหนึ่งขวบ

ตัวนี้นะคะ ใช่ครับแต่อีกสองตัวคือแม่พันธุ์
กับน้องหนึ่งดาวสยามอายุสองเดือน
ยังไม่รู้เลยว่าเป็นตายร้ายดียังไงนะฮะ

วันนั้นผมก็ตื่นเช้ามาประมาณตีห้าครึ่งครับพี่
ตื่นมาก็ไม่เห็นควายครับตอนนั้น
ผมก็ รีบวิ่งเข้ามาในบ้านมาบอก
ญาติบอกแฟนบอกพ่อบอกแม่ว่า
เขาขโมยไฟไปหมดแล้วครับ แล้วก็ มาไล่กล้องดูวงจรปิดก็จริง ๆ ด้วยครับ
คนมาเอาไป ได้คืนมาตัวเดียวครับพี่เหลืออีกสองตัวยังไม่ได้คืนเลยครับ สองตัวยังหาไม่เจอ ยังหาไม่เจอ คนร้ายไม่ยอมบอกครับยังไม่บอกปากแข็งอยู่ครับ อ่า
คนร้ายยังปากแข็งยังซ่อนอยู่นะฮะ
ขอให้ตามได้เร็วนะคะแล้วจับคนร้ายได้เร็วด้วยนะคะ